ไปดูเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาจับได้ว่ามีคนไปขโมยของในบ้านเขาบ่อยครั้ง
ก็เอาของไปวางแล้วก็เอาตัวของคนขโมยไปนั่งเหมือนแบบ
ต่อว่าไปเรียกแม่มาซิไปเรียกญาติญาติมาดูซิเนี่ยคนนี้เป็นคนขโมย
แล้วตัวของคนที่เป็นผู้เสียหายเองก็ไปเอาปืนเหมือนจะเอามาขู่
แต่ระหว่างถือปืนอยู่ดันสะดุดล้มครับ
แล้วปืนมันลั่นไปโดนศีรษะของน้องสาวของหัวขโมยจนบาดเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชม
นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะฮะไปดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้นะครับ
อยู่ที่จังหวัดพิสุนุโลกนะฮะนายคนนี้คือนายสมศักดิ์มีเปรมอายุหกสิบเอ็ดปี
นะฮะก็เป็นผู้ที่ก่อเหตุทำปืนลั่นใส่หัวของน้องสาวของหัวขโมย
นะก็คือนางสาวฉัดดาวครุฑโป่งนะฮะเป็นน้องสาวของคนที่ไปขโมยของในบ้านเขา
บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านด่านลอยหอยจังหวัดสุโขทัยที่โรงพยาบาล
พระพุทธชินราช นะฮะอ๋อส่งตัวจากโรงพยาบาลที่สุโขทัยแล้วก็ส่งต่อไปยัง
โรงพยาบาลพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิสุนุโลกนะฮะเพื่อไปผ่าตัดหัวกระสุนออก
จากว่าโรงพยาบาลแรกนั้นไม่สามารถจะดำเนินการได้เหตุการณ์นี้ก็มีการแชร์
ไปในโลกออนไลน์กันมากแล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าแล้วอย่างนี้จะทำยังไง
เขาเป็นคนโดนขโมยจะทำปืนลั่นใส่น้องสาวของหัวขโมยอีกทีนึง
มันก็เป็นเรื่องที่แบบวุ่นวายนิดนึงนะเรื่องของทางคดีความนายสมศักดิ์เนี่ยบอกว่า
ก็ตอนเดินเข้าไปเนี่ยไปหาตำรวจเนี่ยก็เอาปืนไปมอบให้ไม่ได้หลบหนีนะ
แล้วก็บอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเอาปืนลูกกรดมาเพื่อจะขู่หัวขโมย
หัวขโมยคือในเวฟในเวฟเนี่ยไปขโมยของนะฮะแล้วก็มีน้องสาวมาด้วยคือนางสาวฉัดดาว
เนื่องจากว่าในเวฟเนี่ยมีนิสัยชอบลักขโมยของล่าสุดก็เข้าไปขโมยของในบ้านอีก
ก็โมโหก็นำสิ่งของที่เหลืออยู่ไปวางเอาไว้หน้าบ้านแล้วบอกว่า
เอ้า เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ ขโมยของกันจับได้แบบนี้
แล้วก็หยิบปืนอันนี้ขึ้นมาต้องการจะมาขู่
แล้วก็เรียกแม่มาเรียกน้าของในเวฟมาต่อว่าในขณะที่
จังหวะนั้นเนี่ยมีนางสาวชัดดาวน้องสาวของในเวฟขี่รถมาพอดี
นายสมศักดิ์ถือปืนอยู่นะฮะสะดุดล้มครับแล้วปืนมันไปลั่น
ลั่นไกลกระสุนเข้าไปที่ศีรษะของนางสาวฉัดดาวเป็นน้องสาวของหัวขโมย
บาดเจ็บสาหัสตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรม
กับทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะควบคุมผู้ต้องหาไว้ก่อน
ตอนนี้กลายเป็นนายสมศักดิ์ซึ่งเป็นผู้เสียหายกลายเป็นผู้ต้องหา
ในคดีไปยิงคนนะควบคุมไว้แล้วก็แจ้งข้อหาไปแล้ว
พยายามฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็จะมีการนำตัวไปฝากหางต่อสารด้วย
ส่วนญาติญาติเองก็จะมีการมาขอประกันตัวก็มีการนำหลักทรัพย์ไปยื่นต่อสาร
แล้วก็ให้สารท่านพิจารณาต่อไปนะครับ